ต้องจับตามองคือเรื่องของการเมือง
วันนี้ในกรุงเทพก็มีต้องหกกลุ่ม
แต่ว่าที่หาดใหญ่เขาเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
คุณผู้ชมครับมันมีการรวมตัวกัน

เขาจะรวมตัวกันสี่เส้นทางในกรุงเทพมหานคร

แล้วก็ที่สงขราเมื่อวานนี้เอง

ขับไล่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรี
ติดตามบรรยากาศเมื่อวานที่สงขลากันก่อนครับ
นี่ฮะสาดสีลงบนฟุตบาทแบบนี้

ผู้หญิงคนหนึ่งนำอาหารสุนัขใส่รังกระดาษ
แล้วก็มาวางมาเทอยู่ที่ฟุตบาท
ที่ป้ายสพหาดใหญ่นะครับ

แต่เขาก็บันทึกภาพหลักฐานต่างเอาไว้
จากนั้นก็มีคาร์มอฟครับเดินทางมารวมตัวกันที่ลานจตุรัส
หน้าหอนาฬิกาหาดใหญ่เพื่อปราศัยขับไล่นายกรัฐมนตรีนะฮะ
โดยกลุ่มคาร์มอบหาดใหญ่นัดรวมตัวกันที่หน้ามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์ครับ

รถยนต์อีกกว่าห้าสิบคันก็วิ่งเข้าไปในเมืองหาดใหญ่
บางช่วงก็กระทบกระทั่งกันกับตำรวจบ้างเล็กน้อย
ขณะที่กลุ่มมวลชนเองก็พยายามขึ้นไปที่ป้ายผ้าบนสะพานลอยนี่นี่
จะเอาป้ายผ้าไปขึงเอาไว้บนสะพานลอยแบบนี้
แต่สุดท้ายตำรวจก็คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ให้ทำนะฮะ
ตำรวจก็เลยยอมยอมให้ทำแล้วก็ผ่านไปโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งอะไรกันเกิดขึ้น
อันนี้เกิดขึ้นที่สงขราตั้งแต่เมื่อวาน
ทีนี้วันนี้สิบห้าสิงหาคมเราต้องจับตาในกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมครับจะมีคาร์มอบใหญ่หกกลุ่มในสี่เส้นทาง
คุณผู้ชมดูแผนที่ตามไปด้วยถ้าใครมีภารกิจอาจต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้หน่อย
เพราะว่าแน่นอนรถน่าจะติดพอสมควรนะฮะ
หลักเป็นกลุ่มของนายนัทธวุฒิสายเกลือครับแก่นำนปช.
นายสมบัติบุญงามอนงบอกกรลายจุด
จะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนี่แหละ

หลายวันที่ผ่านมาจะมีกลุ่มทะลุฟ้ากับกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชน

กลุ่มนี้เขาต้องการที่จะบุกเข้าไปในบ้านพักของท่านนายกในค่ายทหาร
เขาบุกมาแล้วหลายครั้งแต่ทำไม่ได้ไม่สำเร็จ

จะไปรวมตัวกันกับกลุ่มใหญ่ของนายนัทวุฒิ
ต้องจับตาดูหลายเส้นทางหลายกลุ่มในกรุงเทพมหานครวันนี้

ไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดสถานการณ์ด้วยนะคะ

ผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เราก็จะยิงสดเข้ามาบรรยากาศในพื้นที่นะคะ